ก่อนเลยเอ๊ะฝนก็ไม่ตกลมก็ไม่แรง
แต่ที่สัตหีบครับเสาไฟฟ้า
ล้มแล้วดึงกัน ดึงกันล้มหมดเลยแปดต้น
นะไฟดับสิครับเนี่ยฮะ ไฟดับเป็นวงกว้างเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาระดมช่วยกันนะจะให้ชาวบ้านมีไฟใช้ก่อนค่ำนี้ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าครับเจ็ดโมงครึ่งได้
จู่เสาไฟฟ้าก็ล้มระเนละนาดนะฮะรวดเดียวแปด
ต้นมันดึงกันลงมาหมดเลยไม่ทราบสาเหตุ
ที่หน้าตึกแถวริมถนนสุขุมวิทย์แยกเจตะบนสัตหีบ
เพราะดีนะครับไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่ทำให้ไฟเนี่ยดับกินเป็นบริเวณกว้างเลย
หลังเกิดเหตุฝ่ายกิจการการไฟฟ้ากองทัพเรือครับ

พบว่าไฟฟ้าดับครอบคลุมพื้นที่ชุมชนบ้านบางเสร่
ด้านตะวันออกครับคุณผู้ชมไปจนถึงนู่น
แยกหนวดปลาหมึกนุ่นแล้วก็ถนนสายสาม
ชาวบ้านในพื้นที่ไม่สามารถใช้กระแสไฟฟ้าได้ชั่วคราวนะครับ
หลังจากตรวจสอบพบว่าสาเหตุของเสาไฟมันล้มคัน
ฝนก็ไม่ตกลมก็ไม่แรงมันลงมาได้ไงอะคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมมีรถใหญ่แล่นผ่านแล้วไปเกี่ยวเสา เกี่ยวสายเกี่ยวเสาล้มลงมาหมดเลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบอีกว่า
เป็นความประมาทของใครนะครับจะได้เรียกมารับผิดชอบ
แต่ตอนนี้ที่ต้องเร่งก็คือกู้ระบบก่อน

ฝ่ายกิจการไฟฟ้ากองทัพเรือเนี่ย

ร่วมกับหน่วยงานของเอกชนเบื้องต้นนะครับ
จะเป็นการเสริมวงจรสำรองชั่วคราวก่อน
เพื่อลดพื้นที่ไฟดับให้น้อยลงจากนั้นจะปักเสา
ปากเสากว่าจะพาดสายชดเชยทดแทนส่วนที่ชำรุด
แล้วก็เชื่อมต่อระบบเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้เวลา
ทีมข่าวโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่กิจการการไฟฟ้ากองทัพเรือนะครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทแหละส่วนการซ่อมแซม
อย่างที่บอกตอนต้นฮะเร่งอยู่
จะให้ประชาชนตรงนั้นมีไฟไฟใช้ก่อนค่ำนี้ให้ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
ถ้าบ้านใครไฟไม่ติดนะคะก็จากสาเหตุนี้ล่ะค่ะแจ้งให้ทราบเลยนะคะ